คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่
อยากจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยคือใครตำรวจเองก็ทำงานอย่างหนักนะคะ
นี่เข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
การสอบปากคำผู้ต้องสงสัยเจ็ดคน
ผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงที่บอกว่าเป็นคนใกล้ชิดครอบครัว

ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะ
และเสื้อกล้ามเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ในวันเกิดเหตุ

เพื่อที่จะพยายามคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะคะ
โดยตอนนี้ทั้งครอบครัวแล้วก็ทุกคนเนี่ย

เมื่อไหร่จะรู้ตัวเมื่อไหร่จะจับตัวคนร้ายได้สักที

อยากเห็นหน้าคนร้ายมากอยากรู้ว่าเป็นใคร
วันนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีของกองปราบค่ะ
ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกจำลองเหตุการณ์
ในวันที่น้องชมพู่หายไปจากบ้านพักอย่างละเอียดนะคะ
นี่เป็นภาพของวันนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้ เมื่อสองวันก่อนเนี่ย
เพิ่งส่งชุดสืบชุดใหม่ลงมาในพื้นที่
เป็นชุดสืบสวนมือพระการจากกรุงเทพ ใช่ค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนชุดนี้เนี่ยตามข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
คือเขาจะมาเริ่มต้นใหม่เลยตั้งแต่นับหนึ่งใหม่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผ่านมายี่สิบวันแล้ว

ก็เลยเริ่มใหม่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกด้วยกัน

จำลองเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไปจากบ้านพักอย่างละเอียด
แล้วก็บันทึกเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย
เพื่อเอาไปใช้วิเคราะห์เส้นทางแล้วก็แผนการประทุศกรรมของคนร้ายนะคะ
โดยพี่สาวน้องชมพู่หรือว่าน้องสะอิ้งนี่แหละ
เป็นคนที่ชี้นำตลอดการจำลองเหตุการณ์
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับน้องสิบเอ็ดพฤษภาคมประมาณเก้าโมงเช้าวันนั้นเนี่ย

น้องชมพู่ก็นั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
ส่วนพี่สาววัยสิบสามปีเนี่ยก็คือเสื้อสีเหลืองคนนี้เนี่ย

แต่ว่าน้องสดิ้งบอกว่าเผลอหลับไปนิดเดียว

ก็เลยไปบอกญาติญาติบอกชาวบ้านแถวนั้น
เจอเลย จนสิบเอ็ดพฤษภาแล้วก็สิบสี่พฤษภา ใช่ค่ะ
ตอนเย็นค่ำก็ไปเจอศพกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับเส้นทางมากนะคะ

ชุดสืบสวนเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเริ่มใหม่ก็คือนำตัวคุณพ่อคุณแม่พี่สาวน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กกตูมอีกครั้ง
เมื่อวานเนี่ยสอบกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นสิบชั่วโมงนะคะ สอบทั้งพ่อทั้งแม่สิบชั่วโมง
ครับ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนเนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลงานด้านความมั่นคง
จะลงพื้นที่มาติดตามคดีด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วย ตอนนี้ ความคืบหน้าคดีนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ครับ อืมแต่ก็อย่างที่เราติดตามข่าวมาตลอดแล้วครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหเกือบเดือนแล้วนะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย
แม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่มีคนอยู่จำกัดคนภายนอกไม่ได้เข้ามามากนักเนี่ยนะ
แต่ว่าสภาพพื้นที่โอ้โหมันเต็มไปด้วยป่าเขาสวนยางสวนมันสำปะอ่า
ไร่มันสำปะหลัง หลักถงหลักฐานเนี่ยถ้าคนร้ายมันจะซ่อนจริงๆเนี่ย ใช่ค่ะ
มันแทบจะต้องพลิกแผ่นดินหา เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มี
มันตามจับอะไรไม่ได้มันไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะมีผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ได้นำไปตรวจจากกางเกง
แล้วก็ของเล่นเด็กของน้องชมพู่ ผลออกมาว่าไม่พบดีเอ็นเอบุคคลอื่นนะคะ
แต่มีวัตถุพยานบางส่วนที่ยังรอผลดีเอนเออยู่ค่ะซึ่งการสอบปากคำหาตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ตอนนี้เขาสอบกันไปกว่าสองร้อยปากแล้วนะ แล้วไม่ได้สอบคนละครั้งสองครั้ง
สอบกันหลายครั้งแล้วด้วยค่ะแล้วก็มีการเก็บ ดี เอ็น เอ เอาไว้เปรียบเทียบบางส่วนแล้วเหมือนกัน
พรุ่งนี้ลงพื้นที่แล้วจะมีการสรุปความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานกันหนักมากจริงนะ
เพราะว่าเขาเองก็อยากจับตัวคนร้ายให้ได้เจ้าหน้าที่นี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ติดตามรายงานความคืบหน้าแล้ววันนี้ก็ยังนำครอบครัวไปสอบถามเพิ่มเติม
วบคู่กับการลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านด้วยเพื่อจะหาพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ครับมีรายงานว่าชุดสืบสวนไปสอบปากคำพระภิกษุจากสำนักสงฆ์ภูหลวงด้วย
ก็คือคราวเนี้ยคือเก็บทุกคนแล้วอะค่ะ อืม ก็ มีชุดสืบสวนลงมาเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็เป็นชุดที่เพิ่งลงมาทำคดีด้วย
ก็ระดมชุดสืบฝีมือดีลงมาในพื้นที่มุกดาหารตอนนี้นะครับ
ก็อาจจะต้องหาเบาะแสอะไรต่างต่างเพิ่มเติมในจุดที่ยังต้องสงสัยอยู่ อืม
เมื่อวานนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเขาชื่อว่าแชมป์ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำที่สพกกตูมแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
แล้วประจวบเหมาะกับก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าอันนี้ภาพเมื่อวานนะ
ที่หนุ่มคนนี้เขาถูกเรียกไปสอบปากคำ ค่ะ
มีข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าตำรวจเนี่ยที่ไปหาหลักฐานโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเหล็กไฟหรือว่าจุดป่าต่าง
คาดว่าคนร้ายจะพาน้องชมพู่ไปเนี่ย ไปเจอกุญแจรถจักรยานยนต์ อ่าใช่
บังเอิญมันเป็นรุ่นเดียวกับรถจักรยานยนต์ของชายหนุ่มคนนี้ อ่า ยี่ห้อเดียวกันด้วย
ซึ่งตอนนี้เขาได้บอกมาแล้วนะครับว่าวันนั้นเขาอยู่แบบไหนอะไรยังไง
เรื่องกุญแจรถมันจะมีนัยยะสำคัญที่ตรงกับรถของเขาหรือไม่เดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ชายหนุ่มคนนี้นะครับเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยถัดจากบ้านของน้องชมพู่ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
ห่างกันแค่ร้อยห้าสิบเมตรกับบ้านน้องชมพู่นะครับ วันนี้ ชายหนุ่มคนนี้นะ สมมุติว่าชื่อแชมป์กันแล้วกัน
เปิดใจกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
วันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบในหมู่บ้านหายตัวไปเนี่ย
วันนั้นนะน้องชมพู่ที่หายไปเนี่ยประมาณเก้าโมงเช้า แชมป์บอกว่าวันนั้น
ตัวเขาตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าออกไปสวนยางพาราไปกรีดยาง
แล้วก็ไปหยอดน้ำกรดนะฮะ หลังจากเสร็จงานแล้วเสร็จประมาณเก้าโมงเช้าพอดี
ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปแชมป์บอกว่าแชมป์ได้ขี่รถจักรยานยนต์
ขี่ออกจากสวนยางพาราแล้วกลับมาที่บ้าน แต่ทีนี้ขากลับเนี่ย
เขาเลือกที่จะขี่รถมาทางซอยบ้านน้องชมพู่ความจริงไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้
แต่เขาบอกเขาเลือกจะขี่รถมาทางซอยบ้านน้องชมพู่เพราะอยากขี่รถเล่นชมวิวทิวทัศน์
จากแผนที่นี่คือขี่อ้อมเลยนะ อ่าใช่เขาบอกเขาอยากขี่รถเล่นชมวิวทิวทัศน์
มันก็ต้องอ้อมแล้วมันต้องอ้อมมาทางบ้านน้องชมพู่นี่แหละ
เพื่อวนมาบ้านของเขา ห่างกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตร นะฮะ ค่ะ อืม
นี่ฮะคันนี้จักรยานยนต์คันนี้ที่แชมป์บอกอ่าเนี่ยให้คุณนฤทธบุญนิ่ม
สื่อข่าวของเราดูนะครับ พอกลับมาถึงบ้านเขาก็มานอนเล่นพักผ่อน
นอนเล่นโทรศัพท์มือถือ มาถึงได้ไม่นานได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกนกันบอกมีเด็กหาย
ตัวเขาได้ยินเขาก็ออกจากบ้านแล้วก็ยังไปช่วยตามหาอยู่นี่นะฮะ
ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของน้องชมพู่อย่างแน่นอน
ส่วนการที่มีคนในหมู่บ้านตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของเขา
เป็นยี่ห้อเดียวกับกุญแจรถจักรยานยนต์ที่เจ้าหน้าที่ไปเจอบนภูเหล็กไฟนะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น ซึ่งแชมป์บอกว่า จะเจออะไรเขาก็ไม่รู้หรอกนะ
แล้วในข่าวที่เห็นเนี่ยกุญแจรถจักรยานยนต์คันนั้นก็เก่าแล้วด้วย
ไม่ใช่ของเขาแน่ของเขารุ่นใหม่กว่าของเขาเนี่ยใหม่กว่า
แล้วก็บอกด้วยว่าทั้งกุญแจนะที่จะเป็นกุญแจหลักหรือว่ากุญแจสำรองของรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ย
อยู่ที่บ้านครบ ไม่ได้หายไปไหนเลยตอนนี้อยู่ครบ
วันนั้นผมตื่นแปดโมงครับ ตื่นลุกไปหยอดน้ำกรดช่วยแม่
หยอดที่ไหนฮะ หยอดที่สวนยางครับอยู่ใกล้ๆวัด
หอดเสร็จก็ประมาณเก้าโมงครับผมก็ขึ้นมาขี่รถขึ้นไปในซอยบ้านน้องชมพู่
ขี่วนไปครับ ผมก็เลยลงมาเล่นที่บ้านพี่เปิ้ลครับ
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านน้องชมพู่นี่ตอนกี่โมงครับ
ประมาณเก้าโมงครับก็ช่วงที่น้องหายครับผม
เห็นน้องชมพู่ไหม ตอนนั้นไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นใครเลยครับ เห็นน้องสดิ้งไหมฮะ
ทำไมวันนั้นต้องอ้อมไปฝั่งนู้น แล้วก็วนมาตรงนี้
ก็ผมผมชอบขี่รถครับ ชอบขี่รถ ชอบขี่รถ ครับ ผมก็ขี่ไปตลอดแหละ
นอนหยุดเล่นอยู่สักพักเขาก็ไปช่วยเขาหาครับช่วยเขาหา
รู้ได้ไงเหรอครับว่าเด็กหาย เขาเขา

เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ได้ยินเสียงว่าเด็กหายแล้ว
ยินครับผม ผมก็ไปหาช่วยเขาตลอดตั้งแต่เช้าเลยครับ
หนุ่มคนนี้ยังบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า
เขาถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำมาสี่ครั้งแล้วนะฮะอ่า
ซึ่งเขาก็ได้ตอบคำถามเดิมนะครับ
ในสิ่งที่ถามมาแบบเดิม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะสงสัยตัวเขาทำไม
หรืออาจเป็นเพราะตอนที่ไป สอบปากคำครั้งที่สามเนี่ย
เขาให้ปากคำแล้วมันไม่เหมือนกับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง

ตำรวจอาจจะผิดสังเกตหรือว่าสงสัยเขาหรือเปล่า
แต่เขาบอกกับเราว่าวันที่ถูกเรียกไปสอบปากคำครั้งที่สามเนี่ย
ที่เขาให้ปากคำไม่เหมือนครั้งแรกกับครั้งที่สอง

มันก็เลยให้ปากคำแบบไม่เหมือนกัน

แต่ก็เป็นการตอบคำถามในสิ่งเดิมที่เขาเคยตอบไปแล้ว
อันนี้นะฮะข้อมูลจาก หนึ่งในผู้ที่ เจ้าหน้าที่เขาเรียกไปสอบปากคำ

แต่ฝั่งความเชื่อก็ไม่ลดละความพยายามเหมือนกันนะคะ

คือมันมีช่วงหนึ่งที่คุณนฤทธิ์เนี่ยกำลังพูดคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
ปรากฏว่ามีหมอธรรมค่ะชื่อหมอเจ้ย
เขาบอกเขาเดินทางมาจากจังหวัดกาลสินมาหาคุณแม่ของน้องชมพู่ที่บ้านเลยนะคะ

ตั้งใจมาบอกบอกว่าเขาตั้งใจมาจากกาลสินเพื่อมาช่วยเหลือการค้นหาเสื้อน้องชมพู่
เขาบอกเขาตามข่าวอยู่เห็นว่าหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นนี้เนี่ยยังหาไม่พบ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะมีผู้ชายอยู่บนเขานะคะ
กำลังเอาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ใส่เข้าไปในต่อไม้ขนาดใหญ่ที่มีโพรง
แต่พอใส่แล้วสักพักเนี่ยค่ะอาการเป็นแบบนี้เลย
หันซ้ายหันขวาเหมือนกลัวคนจะมาเห็นเลยเปลี่ยนใจ
ไปเอาเสื้อออกมาจากโพรงแล้วไปซุกใต้ขอนไม้ที่อยู่ไม่ห่างกันแทนค่ะ
ซึ่งเขาให้จุดสังเกตไว้ด้วยนะให้พิกัดไว้ด้วยนะบอกว่า
จุดที่ซ่อนเสื้อน้องชมพู่เนี่ยนะอยู่ก่อนถึงจุดพบศพประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ที่ที่มีทานน้ำสองสายไหลมาบรรจบกันแต่ว่าเขาว่าแบบนั้น
เขามาจากกาลสิน เขาไม่ใช่คนในพื้นที่ มาจากกาลสิน
ไม่ใช่เลย แต่ว่าเขาติดตามข่าวอยู่ตลอด ไม่ใช่คนที่มุกดาหาร
แต่ก็เป็นหมอธรรมเป็นหมอที่ชาวบ้านในหมู่บ้านต่าง
จะเคารพนับถือให้ทำเรื่องพิธีกรรมทางศัยศกศัยศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
บางคนก็บอกว่ามียานทิพย์มีตาทิพย์อะไรอย่างนี้
ซึ่งหมอเจ้ยคนนี้เขาบอกว่าเขาก็มียานเหมือนกัน ใช่เขาเข้าชาญแล้วเขาก็เห็นนิมิตแบบเนี้ยค่ะ
ว่าพิกัดมันอยู่บริเวณประมาณนี้ ทีนี้เราก็ถามไปนะคะว่า ครับ
แล้วเห็นไหมว่าผู้เกาะเหตุลักษณะแบบไหนเป็นใครยังไงหมอเจ้ยบอกเห็น
เห็นเลยแหละครับแต่ไม่ค่อยชัด แต่ที่แน่แน่คือเป็นผู้ชายอืม
อายุระหว่างสี่สิบถึงห้าสิบปีครับมีลักษณะจุดสังเกตด้วยนะคะ
ฟันหล่อทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็ชอบฟันหล่อทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
แต่เห็นไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดแต่เห็นว่าฟันหล่อซ้ายขวา เห็นทั้งหล่อทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เออ แล้วก็บอกด้วยว่า ชอบนั่งท่ากอดเข่าตลอดเวลาแล้วก็คิดในใจว่าตายแน่
หมายถึงหมอเจ้ย อ๋ออ๋อ คนร้ายคิดคนร้ายคิดไม่ใช่หมอเจ้ย คนร้ายที่ เขาเห็นในนิมิต
หมอเจ้ยจะตายทำไมคะ หมอเจ้ยเห็น เออ อ๋อ สงสัยมันมืดเลยเห็นไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัดแต่เห็นว่าฟันหล่อนะ ฟันหลอซ้ายขวาสองข้าง อ่าแต่ฟันหล่อนี่เห็น อืม
ก็ถามว่าแล้วคนร้ายอะเอาน้องชมพู่ไปทำไมหมอเจ้ยรู้ไหม
เจ้ยบอกว่าเขาไม่ได้เลือกนะว่าต้องเป็นน้องชมพู่จริงแล้วเป็นใครก็ได้
เพราะเขาต้องการเอาเลือดเนี่ยไปบูชายักษ์บนเขาแลกกับของขลัง แต่คนร้ายไม่ได้ทำร้ายร่างกายน้องชมพู่เลย
เจ้ยย้ำทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าที่มาเนี่ยไม่ได้จะมาดราม่าเกาะกระแสอะไรนะ
อยากมาช่วยจริงวันนี้เอาเงินมาช่วยด้วยนะ
จะมาทำพิธีเปิดโลกกระทาสให้เพราะอยากเห็นครอบครัวน้องชมพู่พ้นจากทุกเรื่องนี้สักทีค่ะ
มันดึงขึ้นมามันมันตื้น มันได้กระย่างลงไปหัน ย่างลงไป ดึงคอนสิล่ะ
ทิ่มเข้าไปซี่เลย ครับ แต่ขอนนั้นผมเบิ่งแล้วมันมันเป็นโกน ใต้ขอน
เขาจะไปทำศัยศาสตร์ ไม่ได้ไปฆ่าไปตีไปทั้งศัยศาสตร์
ทำอะไรอะ ศัยศาสตร์เขาจะเกี่ยวกับพวกของดีพวกนี้แหละ
จากนั้นหมอเจ้ยก็ทำพิธีเปิดโลกกระทาสจริงนะคะทำที่ศาลหลักบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่นี่แหละ
ในพิธีกรรมเนี่ยเขาจะต้องใช้ขันห้าขันแปดดาบพระขัน
แล้วก็ผู้หญิงบริสุทธิ์เป็นผู้ทำพิธี
โดยเฉพาะตอนที่ปักทูบสิบหกดอกเนี่ยต้องทำด้วยตัวเอง
แล้วก็นำดินที่อยู่ข้างมากลบ
แล้วก็ปักพระขันหรือว่าดาบลงพื้นสามครั้งเนี่ยค่ะแบบนี้
แล้วก็ท่องคาถาคารวภูมิก็คือ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีเปิดโลกธาตุ
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ถ้าไปหานะเจอแน่

ที่ผ่านมาที่เจ้าหน้าที่เขาเดินเท้าหากันทั้งวันทั้งคืนที่ไม่เจอเนี่ย
เพราะว่าภูมิเขาบังตาเอาไว้
แต่ตอนนี้หมอเจ้ยบอกว่าท่านเปิดให้แล้วไปหาได้เลย

ก็คือน้องสะอิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นี่แหละค่ะ อธิษฐานทุกคนอธิษฐานทุกคนเจ้า ปูทิพย์ปูทวดปูใหญ่ปูหมันปูฝันปูแหวนปูองค์แสนปูองค์ตื้อหลวงปู่สวงหลวงปู่ชอบหลวงปู่ปาน หลวงปู่สิทัศน์หลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่นันตนาคราช
หลวงปู่ศรีสุโธหลวงปู่คำกะเนงหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฤาษีลิงดำหลวงปู่ยี่หลวงปู่หลวงปู่บูลหลวงปู่จำเป็นศรีคุณแม่ธรณีผู้รักษาน้ำผู้คำเป็นสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินนี่ละ
ขอคาราวะผู้นำให้ได้ตั้งควบบางควบปรารถนาเด้อ
เสือที่เสื่องไว้อยู่ไสก็สิบหกชั้น
ฟ้าสิบห้าสิบหนึ่งเปิดโลกธาตุเด้อ

สัมฤทธิ์ผลเด้อปู่เอ้ย นี่ฮะ

เพราะว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่ได้ขัดนะ
อยากจะทำก็ก็ทำนะ
เพราะว่าไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีหมอธรรม
ที่บอกผ่านทีมข่าวของเรา
มายังคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ว่าเออลองไปไหว้สารหลักบ้าน
ให้พระภูมิเจ้าที่เขาช่วยเปิดทางไว้ให้คุณแม่คุณพ่อเคยไปไหว้มาแล้ว
อืมแต่วันนี้เขามาเองใช่ไหมเขามาจากกาลสิน เนี่ย อ่า
ส่วนคุณแม่นะครับคุณแม่ของน้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
วันนี้ก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ลูกสาวหายตัวไปเนี่ยโอ้โหมีคนที่เขาก็คงปรารถนาดีอะนะ
ค่ะ อ่า บอกแนะนะทั้งทางโทรศัพท์ ทั้งอินบ็อกซ์ เฟซบุ๊กนะครับ
หรือว่าผ่านทางครอบครัวก็แล้วแต่ หรือว่าจะมาบอกเองก็แล้วแต่ทั้งหมอดูร่างทรงทั้งพระ
มาเยอะแยะไปหมด หลายสิบคน อ่านะฮะ ซึ่งคุณแม่บอกว่า ค่ะ อืม
ข้อมูลต่างที่ได้มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายกับที่เราฟังมาแล้วฮะ
ว่าคนร้ายต้องการเอาเด็กวัยสามขวบไปเอาดวงวิญญาณไปทำมนต์ดำอะไรบ้างก็ว่ากันไป
นะครับ สิ่งต่างตอนนี้แม่บอกว่าก็รอเหมือนกับตำรวจนะฮะ ต่างหน้านั่นแหละ
ก็คือเรื่องการหาหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่ตอนนี้ต้องการก็คือเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่วันเกิดเหตุแล้วยังหาไม่เจอนะครับ
แต่เอาเป็นว่าทางคุณแม่บอกว่า ตอนนี้ อยากจะรอฟังผลและหวังพึ่ง ทางตำรวจและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มากกว่า นะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่ามีหมอบางคนเนี่ยมาตั้งข้อสังเกตเรื่องวันที่น้องชมพู่หายตัวไป คือสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ
วันนั้นเนี่ยตรงกับแรมห้าค่ำเดือนหก รวมถึงมีตัวเลข เลขสามเลขห้าและเลขเจ็ดนะฮะ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยเกิดวันที่เจ็ดเดือนสามอ่าเกิดวันที่เจ็ด อ่า
แล้วก็อายุสามขวบเดือนสามแล้วก็อายุสามขวบเนี่ยนะครับ บ้านเลขที่ก็ เลขที่เจ็ดสิบสามวันที่หายตัวไปแรมห้าค่ำ
ในแวดวงศัยศาสตร์หรือว่าการทำคุณสัยเขาบอกว่าเออส่วนมากเนี่ยเห็นไหมจะว่าอาจจะลงแต่เลขคี่ทั้งนั้นแบบนี้นะครับ แม่บอกว่าวันนี้มีพระรูปหนึ่งโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ก็มีสายโทรศัพท์จากพระรูปที่โทรมาให้กำลังใจก่อนหน้านี้นะครับแนะนำให้เอาธรรมะเข้าข่มไม่อาฆาตแค้นใครเพราะน้องอาจจะหมดบุญแล้ว ซึ่งแม่ได้ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาจะทางไหนก็แล้วแต่ช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่ให้กำลังใจที่แนะนำต่างๆ
อันนี้เป็นภาพวันเก็บเถ้ากระดูกน้องนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแม่บอกว่า ข้อความต่างๆที่ส่งกันมาเนี่ยทั้งให้กำลังใจแนะนำต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ขอบคุณแต่ยอมรับว่าบางเรื่องที่บอกมาเนี่ย มันก็บั่นทอนจิตใจนะ
อย่างเช่นมาบอกว่าวิญญาณลูกยังไม่ไปไหนนะลูกยังถูกตรึงเอาไว้ถูกทรมานแบบนี้โอ้โห หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแค่นี้ก็ทุกข์หนักช้ำหนักอยู่แล้ว
มาได้ฟังเรื่องแบบนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันทุกข์ยิ่งกว่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ของน้องชมพู่เลยฝากบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความที่ส่งเข้ามาอืม ค่ะ
แต่สิ่งที่บอกเข้ามาเรื่องน้องยังไม่ไปไหนน้อง ถูกแบบนั้นแบบนี้วิญญาณยังไม่สงบเรื่องนี้ ขอพูดตรงๆว่า ได้ยินแล้วบั่นทอนจิตใจ อืม ค่ะ
มันก็เป็นความคิดของเขา ที่เขาจะบอกว่าเลขนี้เลขนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องต้องโดนอุ้มเวลานี้อะไรเหมือนที่เราดูข่าวอะไรค่ะ
น้องเกิดวันที่เจ็ดเดือนมีนาก็เดือนสามวันที่เจ็ดเดือนสาม สามขวบแล้วก็บ้านเลขที่เรามันเจ็ดสิบสามแล้วก็ เหมือนอันนี้คือจากที่หมอดูนะ
เหมือนว่าน้องจะโดนเลือกให้ให้หายวันที่แรมห้าค่ำอะค่ะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะว่าส่วนตัวเราเชื่อวิทยาศาสตร์
พิธีที่เราทำโน่นนั่นนี่นะคือ มันเป็นความหวังของเราเพราะว่าเราไม่ใช่นักสืบ แต่เรารู้ว่าตำรวจทำงานหนักอยู่ค่ะ ความหวังของแม่อยู่ที่ตำรวจ แต่ก็มีจุดธูปจุดเทียนอะไรบ้างเพื่อเผื่อว่าจะช่วยให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้น
โดยสรุปความคืบหน้าคดีจากชุดสืบสวนวันนี้ก็คือคดีเนี่ยคืบหน้าไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลักฐานสำคัญยังหาอยู่นะครับคือเรื่องเสื้อกล้ามของน้องชมพู่แล้วก็ได้จำลองเหตุการณ์เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กันอีกครั้งหนึ่งละ ครับ คุณผู้ชม